ตำรวจแห่งชาตินะครับ ตรงนี้เราแนวทางการดำเนินคดีเป็นยังไง
ครับเรื่องนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านมีความห่วงใยนะครับ
แล้วก็ได้ให้ท่านรองโฆษกนะครับทั้งสองท่าน
ร่วมกับท่านผู้การสันติบาลนะครับ
ไปสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้น
การแจ้งความร้องทุกข์ที่สน.ปทุมวันเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ในส่วนของกลุ่มผู้ที่ผู้ที่ก่อเหตุตามจุดต่าง ก็เมื่อวานนี้ก็ปรากฏภาพ
นะครับแล้วก็ภาพการกระทำตั้งแต่เริ่มมีการชุมนุม
นะครับตัวผู้ชุมนุมทุกคนผู้จัดการชุมนุม
กับผู้ที่ขึ้นปราศัยทุกคน
นะครับถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดการชุมนุมตามกฎหมาย นะครับก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบตรงนี้ถือว่าเป็นตัวการร่วมกระทำผิดครับ
อันดับแรกก็จะเป็นเรื่องการชุมนุมนะครับโดยผิดกฎหมาย
การชุมนุมสาธารณะโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
การร่วมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองตามมาตรา สองหนึ่งห้า

การทำให้เสียทรัพย์นะครับซึ่งเป็นทรัพย์สินของทางราชการ

แล้วก็พี่น้องประชาชนอื่นๆที่จอดรถไว้ในบริเวณนั้น
ปิดป้ายตำรวจแห่งชาตินะครับถูกทุบทำลายถูกทำให้เสียหายหมด
การฉีดสีทำให้สกปรกเลอะเทอะเปรอะเปื้อน
ไม่สามารถทำประโยชน์ทางใช้ประโยชน์ได้
นะครับ ในหลายๆอย่างนะครับหลายๆ
ตอนนี้คร่าวๆนี่ประมาณสักกี่คนแล้วครับ
เท่าที่มีข้อมูลในส่วน
นะครับตั้งแต่การชุมนุมโดยผิดกฎหมาย

ผู้กระทำผิดในแต่ละเคสแต่ละรายก็คงจะต้องแยกแยกไปตามส่วนของการกระทำผิดของตัวเอง
ถ้าเป็นความเอ่อเป็นทรัพย์สินของราชการนะครับหน่วยราชการนั้นๆนะครับคงจะต้องมาแจ้งความร้องทุกข์นะครับ
ทางวัดเสียหายก็ทางวัดก็ประสานมาว่าจะแจ้งความ
ทุกข์แล้วครับ ตอนนี้มีหน่วยงานไหนที่แจ้งความประสงค์เรื่องของการแจ้งความร้องทุกข์มาแล้วบ้าง ก็มีกรุงเทพมหานครแล้วก็รถไฟฟ้า

ตอนนี้เราทราบมือยิงหรือยังครับว่าเป็นใคร
ที่เริ่มเปิดฉากยิงก่อนนะครับ
มีการนำรถน้ำวิ่งเข้าใส่ กลุ่มประชาชน
หมายความว่า
ชายชุดสีชมพูเนี่ยไม่ใช่การ์ดของคณะราษฎร
อยู่ในกลุ่มกาดธนราช
น่าเชื่อว่าเป็นกลุ่มของกาดชินราช
เพราะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ
ลักษณะของการ ตั้งรับหรือวิธีมา
คงต้องหาข้อมูลกันต่อไปนะครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน
แล้วก็พี่น้องประชาชนได้ให้ข้อมูลกับเราเยอะมาก
ซึ่งสอดคล้องกับกล้องวงจรปิดที่เรามีอยู่นะครับ
ก็อยู่ระหว่างการตรวจแล้วก็สืบสวนสอบสวนต่อไปว่าเป็นใครที่ไหนอย่างไร

มีกระสุนที่มาจากฝั่งตรงข้ามของกลุ่มคณะราษฎรไหมครับ
เพราะว่าทางฝั่งนี้ก็บอกเหมือนกันว่ากระสุนเนี่ยเหมือนกับมีมาจากทางฝั่งตรงข้ามเหมือนกัน จริง
จริงแล้วกระสุนเชื้อราเนี่ยเป็นกระสุนที่ตกอยู่ที่แยกเกกา
ได้แก่ใครก็คือกลุ่มเขาเอง
เพราะว่าจะมีเรื่องการจับกันมาหลายมือ
ก็คงจะใช้นิติวิทยาศาสตร์ทางด้านอื่นนะครับ
ก็คงต้องสืบสวนต่อไปซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวน
ตอนนี้ยังไม่พบกลุ่มตรงข้ามหรือว่ากลุ่มในชุมชนที่ยิงเข้ามาหากลุ่มของคณะราษฎรใช่ไหม ก็
ขอเป็น ข้อมูลในสำนวนการสอบ
ส่วนแล้วกันนะครับ จากสองกรณีทั้งเรื่องของการชุมนุมหน้าสภานะคะมันกี่ข้อหาค่ะ ก็ข้อหา
หลักก็คือมีการชุมนุมโดย มิชอบด้วยกฎหมาย
นะครับการ ร่วมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้าน เมือง นะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้เสียทรัพย์ซึ่งเป็นทรัพย์สินของทางราชการ
เป็นสิ่งสาธารณประโยชน์
ป้ายรถประจำทางนะครับแม้กระทั่งป้ายป้ายสถานที่ราชการอื่น
ความละเมิดกฎหมายในหลายๆอย่าง นะครับซึ่ง นอกจากการ

โตขึ้นในบ้านเมือง ท่านค่ะในเรื่องของกรณีที่ ถอยมาหลายก้าวแล้ว
ด้วยความหวังว่าให้บ้านเมืองได้สงบสุข
ได้มีการเจรจากันอย่างสันติวิธี
อย่างเช่นอนารยประเทศได้ทำกัน

ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคณะทำงานตั้งคณะ
แนวทางเพื่อจะมาหาทางที่ เหมาะสมที่สุด
นะครับ มีการใช้เส้นทาง ช่องทางของสภาในการแก้ไขปัญหา
นะครับแล้วก็ละเมิดกฎหมายมากขึ้นเรื่อยๆ
นะครับเราจะเห็นดูว่าการกระทำของผู้ชุมนุมเนี่ย
ละเมิดกฎหมายเยอะขึ้น
มีพยายามพยายามที่จะไปล้อมสถานที่ราชการพยายามที่จะบุกเข้าสถานที่ราชการ
นะครับแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายในภาพรวม นะครับซึ่งเหล่านี้ มันไม่น่าเกิดขึ้นในประเทศไทย
มันจะมีการใช้กฎหมายหนึ่งหลังจากนี้
ก็จริงๆแล้วนะครับกฎหมายทุกฉบับก็ เป็น ใครทำผิดอะไรก็คงจะต้องดำเนินการ
หมายความว่าจะมีการนำมากลับมาใช้ใช่ไหมท่าน ก็คือถ้า

นะครับ โดยเฉพาะเมื่อคืนเนี่ยฮะมันลักษณะมีการก้าวล่วงอย่างรุนแรงที่
ตรงนี้จะเป็นหนึ่งในที่เราจะนำกฎหมายหนึ่งสองมาใช้ไหม

คือการกระทำเนี่ยกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา นะครับ
เจตนาของผู้กระทำ จะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของข้อกฎหมาย
ถ้าไม่เข้าองค์ประกอบข้อกฎหมายการกระทำนั้นก็ไม่ผิด
แต่ว่าถ้ากระทำผิดในข้อกฎหมาย
นั้นกระทำผิดในองค์ประกอบของกฎหมายนั้นๆ
ครับก็ถือว่าเป็นการกระทำผิดตามกฎ
นั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้หนักใจไหมครับ
สองแล้วตำรวจก็จะต้องเผชิญหน้าหรือว่ามีปัญหากับกลุ่มผู้ชุมนุมมากขึ้น

ข้อกฎหมายใดเรา เราเป็นตัวกลาง
กระทำผิดอย่างหนึ่งอย่างใด ในองค์ประกอบที่เป็นองค์ประกอบข้อกฎหมาย กฎหมายว่าไว้เช่นนั้นว่าการกระทำของคุณเป็นความผิด นะครับเราต้องดำเนินคดี แต่กฎหมายบอกว่าการกระทำนั้นไม่ใช่ความผิด เราก็ไม่สามารถดำเนินคดี
ดูเหมือนว่าสถานการณ์มันจะรุนแรงและเดิมทีนายกเป็นคนประกาศ
นายกกลับมาประกาศตรงนี้เราก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ใช่ไหม
ท่านไม่ได้พูดถึงหนึ่งหนึ่งสองนะ ตรงนี้ ตรงตรงตรงเอ่อซึ่งรายละเอียดเนี่ยคุณจะต้องศึกษาดูอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ให้ มีการ
แต่ในความว่ากฎหมายทุกบททุกมาตราเนี่ยก็คงจะมีความผิดอื่นๆ
นะครับอย่างเช่นการนำ พลุดอกไม้เพลิง ไปจุดใกล้ๆใกล้ๆสถานที่ราชการเนี่ย
มันเสี่ยง นะครับเสี่ยงต่อการ เพลิงไหม้จะถือว่าพฤติกรรมเนี่ยมีเจตนาหรือย่อมเล็งเห็นผล
ที่จะก่อให้เกิดการวางเพลิงไหม เหล่านี้ครับท่านอาจจะหมายความอย่างนั้น
แต่คงต้องดูศึกษาละเอียดดีครับว่าว่าคำแถลงของท่านเป็นอย่างไร
กลัวไหมฮะกับการที่นำหนึ่งหนึ่งสองกลับมาใช้และการยกระดับของกลุ่มผู้ชุม
ว่าตำรวจทำตามหน้าที่นะครับเราไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
เพราะว่า เมื่อทำผิดตามองค์ประกอบข้อกฎหมายใดมันจะเป็นความผิดตามกฎหมายนั้น
ยืนยันว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมีเพียงหนึ่งเดียว นะครับมันจะมองแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้
เมื่อทำเช่นนี้นะครับเป็นความผิดกฎหมายหรือว่าทำเช่นนี้เป็นความผิดเช่นนี้
มันจะต้องผิดเช่นนี้ จะบอกว่าไม่ผิดก็ไม่ได้ ถูกไหมครับ
บ้านเมืองมีกฎกติกาแล้วก็ตำรวจนะครับอย่างเรียนพี่น้อง
กำลังจะไปเป็นอย่างเมื่อ วานเนี่ย เราไม่เคยทะเลาะแม้กระทั่งเราถูกย่ำยีขนาดไหนอย่างไรเนี่ยท่านผบตรท่านบอกชัดเจนว่าตำรวจต้องมีความอดทน อดทนด้วยความเจ็บใจอดทนด้วยความเหนื่อยยากแม้กระทั่ง
ตำรวจเออตำรวจถูกผู้ชุมนุมตีด้วยของแข็งถูกตีด้วยคันธงเราก็ยังต้องอดทน เราจะตอบโต้ด้วยอะไรไม่ได้
นะครับเราต้องมีความอดทน อย่างเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นการหยามศักดิ์ศรีตำรวจไหมกับการไปดึงป้ายไปพ่นสี
อันนี้คงคงคงคงจะตอบไม่ได้นะครับแต่ว่าพี่น้องประชาชนเห็นอยู่แล้วก็คงจะตอบแทนตำรวจได้
นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับก็ ยังไง ท่านผบตรท่านย้ำตลอด
ว่าเราต้องอดทนต่อความเป็นไป ยึดถือกฎหมายเป็นหลักครับ ยี่สิบเอ็ด
เตรียมรับมือไงฮะ ก็ รักษาสถานการณ์ นะครับ
แล้วก็ คงจะเพิ่มความเข้ม นะครับในการบังคับใช้กฎหมายมากขึ้น นะครับ